โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปดูเรื่องราวต่อไปกันก่อนดีกว่า

เรื่องราวต่อไปยังอยู่ที่เรื่องราวของเหล่าสรรพสัตว์นะคะ
โดยเฉพาะควายค่ะคุณ

ไทยเนี่ยเขาจะเขาสวยรูปร่างสันทัศน์กำลังดีนะคะ
ควายไทยตัวนี้ชื่อว่าเจ้าบุญมีค่ะ
เป็นควายไทยแบบพันหายากเลยทีเดียว

ลงไปเล่นน้ำอยู่ในแม่น้ำปิง
ก็ลำบากชาวบ้านเดี๋ยวต้องพาขึ้นมานี่แหละค่ะ
คุณไม่ยอมขึ้นเองสงสัยจะร้อนจัด

ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่อาสาในพื้นที่
ตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ก็กำลังไล่ต้อนจับเจ้าควายขาวยาวตัวนี้แหละ
ที่มีชื่อว่าเจ้าควายบุญมี
เจ้าบุญมีเนี่ยนะคะเป็นควายเพศเมียอายุประมาณสิบ
ปีมีขนาดใหญ่แล้วก็เขาของเขาเนี่ยนะ
ยาวประมาณ๑เมตร๓๐เซนติเมตรเลยนะคุณ

หลุดออกจากเชือกที่คนเลี้ยงผูกเอาไว้กับต่อไม้
ตะเลิศลงไปเล่นในน้ำอยู่ในแม่น้ำปิงคลายร้อน

เขาร้อนดิฉันว่าเขาคงอยากเล่นน้ำมากเลย
โดยเจ้าควายบุญมีนะคะก็ไม่ยอมให้ชาวบ้านจับด้วย

ถูกต้องว่ายน้ำคลายร้อนวนไปอยู่นั่นแหละค่ะ
ชาวบ้านก็เลยใช้เชือกผูกไว้กับตัวของเจ้าควายบุญมี
แล้วค่อยไล่ต้อนต้อนขึ้นมาดึงควายบุญมีขึ้นมาจากน้ำ
กว่าจะสำเร็จก็เล่นเอาเหนื่อยอยู่เหมือนกัน
แล้วก็เลยพบว่าเจ้าควายบุญมีมีบาดแผลที่ใบหูข้างขวาด้วย
เพราะว่าเขาถูกสุนัขกัดอ๋อ
เจ้าควายบุญมีตัวนี้นะคะพระอภิรักษ์อายุยี่สิบห้าปี
เป็นพระลูกวัดของวัดบางตำบลในเมืองเป็นเจ้าของเนี่ยนะคะ
คุณเขาบอกว่าได้มีการถ่ายชีวิตเจ้าควายบุญมีมาจากโรงฆ่าสัตว์ในจังหวัดหนองบัวลำพู

ก่อนที่จะนำมาเลี้ยงแล้วก็ดูแลไว้ที่บ้านนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงพระเจ้าของควายบุญมีกันค่ะ
พอดีผมมีกลุ่มพวกกลุ่มควายด้วยกันในเฟซบุ๊คครับ
ก็เลยเห็นเขาโพสต์ว่าควายตัวนี้กำลังเข้าโรงเชือด
พอดีเห็นเขามันยาวเลยแบบว่า ในประเทศมันน่าจะเหลือน้อยตัวแล้วผมก็เลยถ่ายชีวิตไว้เพื่ออนุรักษ์ไว้ครับ
นี่เป็นพระอภิรักษ์นะคะเป็นเจ้าของเจ้าควายบุญมีตัวนี้
หลังจากนี้ก็จะทำการรักษาบาดแผลให้เจ้าควายบุญมีแล้วก็จะนำควายขาวยาวไปเลี้ยงไว้ที่บ้านของคุณแม่นะคะ
ซึ่งอยู่ในจังหวัดน่านเพราะว่าทางที่บ้านประกอบอาชีพเลี้ยงควายไทยอยู่แล้วด้วยนะคะ
ก็จะตั้งใจเลี้ยงเจ้าควายบุญมีจนกว่าเขาจะหมดอายุไขไปเลย ครับ
โอ้โหเขายาวมากเลยนะควายเนี่ยเป็นสัตว์ที่รักเขามาก

ใช่ค่ะเป็นควายก็ดีนะจะได้มีเขาอยู่ข้างตลอดเลย
เออโชคดีเนาะที่ควายมีเขาอะเรายังไม่มีใครเนาะ
น่าสงสาร ไม่มีใครเลยมีแต่ลูก คุณไม่มีได้ยังไง พูดแทนคุณชนะ
อ๋อเหรอ ขอบคุณมากเลยนะครับ